เมื่อกี้เป็นร้านเกะ อันนี้เป็นโรงแรมคุณผู้ชมตำรวจก็บุกไป ใช่
โอ้โหแล้วตอนตำรวจไปเนี่ยนะเขาวางแผนมาดี

เขาโทรแจ้งพนักเออเขารวบตัวพนักงานไว้ก่อน

แล้วตอนไปเจอคุณผู้ชมไม่ได้เจอแค่ขวดเหล้าขวดเบียร์อะไรนะ

ออกมาออกมา ไปไปเข้าไปเข้าไป

กองรวมกันให้หมดโรงแรมแห่งนี้อยู่แถวย่านรามอินท

ผับโอ้โหวับแวบนึกว่าผับ

ตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีครับแล้วก็ตำรวจสนโชคชัยก็ประสานกำลังกันบุกไป
ตรวจสอบโรงแรมแห่งนี้หลังสืบทราบมาว่ามีกลุ่มวัยรุ่นไฮโซนะ โอ้ไฮโซเขาปาร์ตี้กันแบบนี้เหรอเนี่ย อ่า
รวมตัวกันปาร์ตี้วันเกิด ดื่มเหล้าอันนี้ไม่แปลกแต่มั่วสุมเสพยาอันนี้มีความผิดแล้วล่ะ ค่ะ
แล้วก็บุกเข้ามาจับกลุ่มคือตำรวจอย่างที่บอกไปคุมตัวพนักงานโรงแรมก่อนนะ โอ้เยี่ยม
ไม่งั้นเดี๋ยวส่งซิกไง ส่งซิกไปยัง กลุ่มวัยรุ่นน่ะอ่า อ่าใช่โทรบอก
พอบุกเข้ามาในห้องปุ๊บก็เจอวัยรุ่นโอ้โหมาเพียบสี่สิบคน
ผู้ชาย ยี่สิบสอง หญิง สิบแปด
ตอนไปถึงก็เจอขวดเหล้าแน่นอนคุณผู้ชม
แต่มีถุงซิปล็อกถุงซิปล็อกหล่นอยู่ตามพื้นเพียบเลย

แปลกแล้วล่ะก็เลยต้องพาวัยรุ่นสี่สิบคนนี้ไปตรวจปัสสาวะหน่อย

พบสารเสพติดในร่างกายนี่ไงถุงซิปล็อกแบบนั้น

ไปเจอยาเคตามีนด้วยนะอยู่พื้นห้องเนี่ยสี่ถุงครับ
ภายหลังก็มีผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าอ๋อ
ถุงพวกนี้นะของของฉันเองของผมเอง
มีนางสาวจริยาครับที่ยอมรับว่า
เป็นเจ้าของเคตามีน ศูนย์จุดสี่ กรัมและ ศูนย์จุดห้า กรัม
คือน่าจะมีสองถุงมีนายกัณกฤษเขาบอกเป็นเจ้าของเคตามีน หนึ่งจุดสาม กรัม
รัชตะเป็นเจ้าของเคตามีน ศูนย์จุดห้า กรัมและผู้ต้องหาคนที่สี่ธินกร
ในตัวเนี่ยเจอไอซ์ หนึ่งจุดหก กรัมซ่อนอยู่ซ่อนอยู่ในไหนรู้ไหมฮะ

เบื้องต้นก็โดนแจ้งข้อหาครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง
เคตามีน ก่อนถูกนำตัวส่งดำเนินคดีที่สนโชคชัยครับ ส่วนผู้ที่พบสารเสพติด ยี่สิบหก คน
ก็ถูกทำเรื่องส่งตัวเพื่อบำบัดฟื้นฟูต่อไปครับ ปาร์ตี้ไฮโซนะ อืม